ตอนนี้เนี่ยนอกจากสุขภาพกายจะสำคัญแล้วสุขภาพจิตก็ต้องสำคัญเหมือนกันนะคะ
ที่กำแพงเพชรเนี่ยเขาก็หาวิธีการที่จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับชาวบ้านที่นั่น
เขาจัดพิธีเผาศพนายโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วก็สวดส่งวิญญาณไปสู่นรกกระภูมิเลยนะ
เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนในพื้นที่นะคะ
แล้วก็ยังนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นรถประพรมน้ำมนต์กันแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โหขวัญกำลังใจมาเต็มจริงนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายประดิษฐ์คุณนาเมืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชะโอน
อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร

เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่
มีการนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปขึ้นรถกระบะแล้วก็รถราง
ประพรมน้ำมนต์กันแบบนี้นะคะให้กับประชาชนในหมู่บ้าน
เขาบอกว่าเป็นการประพรมน้ำมนต์สวดไล่โควิดออกจากหมู่บ้านนะคะ
รวมทั้งยังมีกิจกรรมพ่นยาฆ่าเชื้อไปพร้อมกันกับน้ำมนต์นี่เลย
ซึ่งประชาชนก็ออกมารับน้ำมนต์จากพระสงฆ์กันที่หน้าบ้านกันจำนวนมากแบบนี้แหละค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังจัดพิธีสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล
หรือสวดเผาศพให้กับนายโควิดสิบเก้า
ส่งไวรัสโคโรนาที่มาจากเมืองอูฮั่นเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ชอบที่ชอบนะคะ
อย่าได้ผุดได้เกิดเลยเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็อย่ามาจองเวรซึ่งกันและกัน

งานนี้เขามีนายวรจักรสถาพรพินโยในอำเภอบึงสามัคคีมาเป็นประธาน
จุดไฟประชุมเพลิงครั้งนี้ด้วย

นายกอบตวังชะโอนบอกว่าวันนี้เนี่ยครบสิบสี่วันแล้วค่ะ
ของมาตรการคุมเข้มทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างมาก
การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการสร้างพลังแรงใจให้กับทุกๆคน
จะได้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ก็นำเงินค่าน้ำปลาปลาในหมู่บ้าน
เดือนที่แล้วมามอบคืนให้กับประชาชน
จะได้เอาไปดำรงชีพกันช่วงวิกฤตนี้ด้วย
ซึ่งปัจจุบันจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
เป็นจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แม้แต่รายเดียวเลยนะคะ

แต่ว่ายังไงก็ตามทำเรื่องของช่วยเหลือด้านจิตใจแล้ว

ในการเว้นระยะห่างกันอยู่ดีนะคะ